มุมมุมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม
ท่อระบายน้ำก็เลยอะกลัวว่าชาวบ้านจะจะได้รับอันตรายก็ต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาจับก่อนเนี่ยแหละค่ะไม่รู้ว่ามันหิวโซมาจากไหนออกมาหาเหยื่อกินหรือเปล่าแต่ตอนนี้เจ้าหน้าที่จับไปเรียบร้อยแล้วไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะ ครับ